มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาขับรถไปขณะกำลังจะกลับบ้านแถวอุดรธานีนะครับแล้วอยู่ดีๆเนี่ยกล้องหน้ารถจะเห็นเลยว่าเขาวูบวูบแล้วเสียหลักตกข้างทางไปเลย สุดท้ายเขาเสียชีวิต
นี่เป็นตอนที่มีคนมาช่วยกันนะฮะหลังจากที่รถ
ค่อยคือตกลงข้างทางแบบนี้นะครับ
คือถ้าดูจากภาพแล้วก็จะเห็นว่าก็อาจจะไม่ได้พุ่งชนมาแรงสักเท่าไหร่ ค่ะ
แต่ทีนี้คนขับที่เขาวูบแล้วหมดสติเนี่ยเขาติดอยู่ในรถ
กว่าจะมีคนเข้ามาเจอกันแล้วพยายามช่วยนำตัวออกมาเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
เขาก็เสียชีวิตแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
พอนำออกมาได้เนี่ยในการพยายามทุบกระจกนะฮะ
บานเล็กเพื่อให้มีอากาศหายใจเข้าไปก่อนเนี่ยนะครับ
แล้วพอนำออกมาแล้วช่วยปั๊มหัวใจแต่ว่าคนขับเสียชีวิตนะครับ
คนขับมาคนเดียวเนี่ยฮะ เหตุเกิดที่ถนนสายอุดรธานี
อำเภอบ้านผือนะฮะแถวแถวบ้านหัวบึง นี่ฮะตรงนี้นะครับ
จากนั้นตำรวจสพนาขาก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เจอกระบะคันนี้นะฮะที่ตามภาพกล้องหน้ารถ ของคนขับเนี่ยขับมานะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อในเหรียญฉิมลีอายุห้าสิบเจ็ดปี
จากนั้นก็แจ้งข่าวไปยังภรรยานะครับ
ภรรยารู้ข่าวก็รีบเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุ
มาถึงมาเห็นร่างสามีก็ร้องไห้แล้วครับ
หลังจากที่ภรรยาพอจะควบคุมสติได้นะครับ
ก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ในเหรียญสามีมีโรคประจำตัวก็คือโรคความดันแล้วก็ไขมันนะครับ
วันนี้ไปทำธุระที่บ้านห้วยศิลาผาสุกที่อำเภอบ้านผือ
จากนั้นมีคนโทรมาบอกว่าสามีเนี่ยรถเสียหลักตกข้างทางก็รีบมาดูมาถึงสามีเสียชีวิตแล้ว
เธอบอกว่าสามีมีโรคประจำตัวนะครับแล้วก็น่าจะทำงานหนักด้วยเพิ่งกรีดยางพาราเมื่อคืนนะครับ
แล้วก็ขับรถออกมาตอนเช้า
กลางคืนแกแกกรีดยางเหรอ
จากการตรวจสอบคลิปกล้องหน้ารถของผู้ตายนะครับจะเห็นว่าขณะเกิดเหตุคนขับน่าจะวูบนะครับ
เพราะว่ามีลักษณะของการลดความเร็วก่อน
ก่อนที่รถจะค่อยไหลเสียหลักเบี่ยงออกไปเลนทางด้านขวา
แล้วก็พุ่งลงไปที่พุ่มไม้ข้างทางเห็นไหมฮะ

แล้วก็เสียหลักพุ่งลงไปที่ ข้างทางแบบนี้

กว่าจะช่วยออกมาได้อะค่ะมันใช้เวลานานกว่าคนจะมาเจอ
แล้วกว่าจะได้ปั๊มหัวใจกันนะครับ
เนี่ยชาวบ้านก็พยายามช่วยกันทุบกระจกให้มีอากาศหายใจเนี่ยฮะ
พยายามหาทางกันนะครับทุกผู้ชมครับ
คนที่มาช่วยเนี่ยบอกว่าขับรถมาจากตะมนต์นาขากำลังจะไปบ้านเทื่อม
ถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถเสียหลักตกอยู่ข้างทาง
ก็เลยเอ๊ะมีคนติดในรถหรือเปล่าก็เลยมาดูกันแล้วก็มีชาวบ้านมาช่วยกันเนี่ยนะครับ
ก็มีบ้านคนก็ไม่มีคนมาดู ครับอุณหภูมิในรถน่ะอุณหภูมิในรถตอนตอนเราช่วยออกมาน่ะมันมันร้อนมาก
แกน่าจะลง นานแล้วประมาณเกือบ ร่วมเกือบชั่วโมงนะครับ นานแล้ว
วันนี้ญาติรับศพของในเหรียญมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
วันนี้ก็มีพิธีสวดศพนะฮะ
ทางภรรยาบอกว่าแพทย์ระบุสาเหตุมาแล้วบอกว่าสามีเสียชีวิตเนื่องจากหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการตาย
ตำรวจสพนาขาบอกว่าจากการตรวจสอบกล้องหน้ารถก็ทำให้เห็นนะครับว่าเป็นเรื่องของรถที่มีอาการวูบหมดสติแล้วก็เสียหลักตกลงข้างทาง
ไม่ได้มีเหตุเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าขับรถตัดหน้านะฮะ แล้วก็ผู้ตายก็มีโรคประจำตัวด้วย ค่ะ